มาดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันบ้าง

ไปพบกับนายทักษิณชินวัฒน์
แล้วก็นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
อดีตนายยกรัฐมนตรีทั้งสองคน

เกี่ยวกับการจะเลือกตั้งและการส่งคนรับสมัครสอสอนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับบุตรสาวของนายทักษิณก็คือ
คุณแพทองทานก็มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับพิธีกรต้องเป็นอดีตแล้วสิ
ได้โพสต์ข้อความขอขอบคุณเป็นอย่างสูง

เนื่องจากคดีนี้นะฮะสารอาญานัดอ่านคำพิพากษาสารดีการ
วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
และคดีนี้สารชั้นต้นและสารอุทธรพิพากษา
ให้จำคุกจำเลยทั้งสามคน
คือนายชวนลอินทรโกมารสุด
นายสิริโชคโสภาและนายเทพไทยเสนพงศ์
อดีตสสพักประชาธิปัตย์คนละหนึ่งปี
ปรับเป็นเงิน๕๐๐๐บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา๒ปี
ต่อมาทนายโจทยื่นดีกาขอให้โทษจำคุกไม่รอลงอาญานะครับ
โดยนายสิริโชคโสภา
ได้โพสต์เลยนะคุณนะได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าตามที่อายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาแปด
สำนักงานอายการสูงสุดโจทย์ของนางสาวยิ่งลักษ
ชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรีและนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นโจทย์ร่วม
ยื่นฟ้องข้าพเจ้าทั้งสามคน
ต่อสารอาญาในความผิดฐานหมินประมาท
ด้วยการที่ข้าพเจ้าทั้งสามคนเนี่ย
ได้ไปใช้ข้อความที่แขวนไว้

แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ต่างว่าห้องนี้เอาอยู่

โพสต์มากมายในช่วงเวลานั้น
ปรากฏว่าถูกนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ฟ้อง
ฟ้องในข้อหามินประมาท
ตอนนี้ตนเองยอมรับการกระทำของพวกข้าพเจ้า
ว่าเป็นการหมินประมาทนางสาวยิ่งลักชินวัฒน
ดำรงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี

ซึ่งนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ก็ให้อภัยต่อข้าพเจ้า
และได้ยื่นคำร้องขอถอนดีกาให้กับข้าพเจ้า
และพวกทำให้ข้าพเจ้า

แจ้งข่าวให้เป็นที่ทราบโดยทั่วกัน
นี่เป็นการโพสต์ของนายสิริโชคโสภา
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวว่านายทักษิณ

นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่เกาะฮ่องกง
และจะอยู่จนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศอื่น
โดยนางสาวแพทองทานชินวัฒน์บุตรสาวของนายทักษิณ

พร้อมข้อความว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ไปประชุมแล้ว
ทำงานรัวมาถึงก็อธิบายเรื่องเทคโนโลยีให้ฟัง
ตั้งแต่แปดโมงเช้าเจ็ดโมงไทยวงเล็บไว้
ง่วงนะคะรูปนี้ถ่ายเสร็จพ่อบอก

เขินนิดไม่มากไม่มากฝืด

ก็มีรายงานออกมานะครับว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มอดีตสส

โดยเฉพาะกลุ่มสสกมแล้วก็สสภาคอีสาน
บอกว่าบางกลุ่มจะเดินทางไปพบกับนายทักษิณ

ใช้เวลาอยู่ที่ฮ่องกงเพียงไม่กี่วัน
แล้วก็อดีตสสอีสานจะเดินทางไปวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้

หาบรือเรื่องของการเมืองทั่วไป
และอาจจะพูดถึงเรื่องของคนที่จะมาขึ้นเป็นหัวหน้าพักครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ขอตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีกระแสข่าว
แก่นำพักเพื่อไทยและอดีตสสจะเดินทางไปพบนายทักษิณ
เกาะฮ่องกงโดยขอให้ประชาชนคิดเอาเอง
และเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรกตที่ต้องดำเนินการว่า
เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของพักชาติพัฒนากันบ้างนะครับ
ผลเอกทิติวัฒน์กำลังเอกซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสปท.

ตอนนี้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เพื่อไปร่วมกับพักชาติพัฒนา
โดยจะเดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพักชาติพัฒนาอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้วันจันทร์

และที่ปรึกษาพักชาติพัฒนาก็เปิดเผยนะครับ
บรรยากาศทางการเมืองที่กำลังเดินหน้าไปด้วยดี
ประชาชนตื่นตัวทางการเมืองโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
เชื่อว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
หากไปในทิศทางนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ขณะที่จังหวัดนครราชศรีมาลดเหลือ สิบสี่ เขต ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต่อพรรค
แต่คงเป็นที่หมายปองเพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่
ซึ่งจะทำให้คนโคราชมีทางเลือกมากมายให้คนดีเข้ามาช่วยพัฒนาจังหวัด

ส่วนที่ประชุมคณะกรรมการสัญหากรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตนะครับ
มีมติเลือกบุคคลเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นกรกตอีกสองคน
ก็คือนายเลิศวิโรธโกวัฒนะอดีตประหลัดกระทรวงเกษตรและสากรนะครับ
แล้วก็นายทิติเชษนุชชนาธทนายความครับ
ส่วนความคืบหน้าการเตรียมการจัดการเลือกสวนะครับ
อิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็บอกว่ากรกตได้ปรับแผนเลือกสวให้เร็วขึ้น
เดิมทีกรกตวางกรอบที่จะเลือกผู้สมัครสวระดับอำเภอในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคมปลายปีเลยนะครับ
แต่มีข้อสังเกตจากกระทรวงมหาดไทยบอกว่าโอ้โหสามสิบธันวาคมเนี่ยจะปีใหม่แล้ว
ใกล้มากแล้วนะฮะจะปีใหม่อาจจะทำให้ประชาชนเขาไม่สะดวกนะครับ
ทั้งเรื่องของการมาสมัครหรือเรื่องของการพิจารณาอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ก็เลยคาดว่าในระดับอำเภอน่าจะจบเร็วหน่อยจบสักกลางเดือนธันวาคมก็ประมาณสิบหกธันวาคม
ขณะที่ระดับจังหวัดก็จะจบลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเร็วขึ้นจากกำหนดเดิม
พร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะแล้วเสร็จตามกรอบอย่างแน่นอนนะครับ